เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ

เห็นทะเบียนรถของรถเก๋งที่มาชนเนี่ย

แต่เหตุการณ์นี้บาดเจ็บสองคนนะคะ
พี่คะ หนูมีกล้องอยู่
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีค่ะ

มันไม่ได้ ใช่ค่ะ อุ้ยกระแทกขนาดนี้นะ
จนเนี่ยรถเขาล้มแล้วก็เจ็บไปสองคนนะคะ

ตั้งใจไปตบเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นั่นน่ะสิ

ที่ถูกชนแล้วคนชนก็หนีไปเนี่ยนะคะ

เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกับแฟนสาว
ชื่อว่านางสาวปริยาพรอายุ๒๙

ซอยลาดพร้าวสิบห้ามุ่งหน้า

ทางรถไฟฟ้าฝั่งซ้ายเป็นแบรีเออร์

ขับมาเร็วแล้วก็มาชนนะคะแล้วก็ไม่หยุดช่วย

ผู้เสียหายบอกว่ายังดีนะไม่ได้เจ็บหนักอะไร
แต่ก็มีแผลถลอกกล้ามเนื้ออักเสบ

รถของพลเมืองดีนำมาโพสต์ในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สนพหนโยธิน
เพื่อตามหาคู่กรณีให้มารับผิดชอบค่ะ
ผมก็พอถึงจังหวะ barrier ที่มันเบี่ยงเข้ามา
ผมก็เบี่ยงตามเบรีเออร์แล้วก็เข้าไปตามเลนขวา
ตามในคลิปอะครับผม ครับผม ค่ะ
แล้วก็มีรถเก่งนะครับปาด แซงซ้ายของเจ้าของคลิปนะครับเข้ามา
พอเขาแซงซ้ายมาขึ้นมาปุ๊บเขาก็แซงขวา
ขึ้นมาแล้วก็ฝากผมแล้วก็ขับหายไปเลยครับ
แจ้งความเรียบร้อยแล้วครับกับสนพหลโยธินครับผม อ่า
อาการบาดเจ็บของเราแล้วก็คนซ้อนท้ายเป็นยังไงบ้างอะคะตอนนี้
ก็มีแผลถลอกครับแล้วก็ฟกช้ำ
แล้วก็กล้ามเนื้ออักเสบตรงหัวไหล่หัวเข่าข้อเท้า ทั้งสองคนครับ ค่ะ
อาการคล้ายกันแล้วก็เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปอโล
ค่าใช้จ่ายประมาณเกือบหมื่นครับผม นี่นะคะก็เหมือนที่เห็นตามคลิปภาพอะค่ะเหมือนรถเก๋งก็แซงซ้ายแซงขวาก่อน แล้วเนี่ยค่ะไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์แบบนี้แล้วหนีไปเลย ครับ